กลับมาติดตามข่าวจากไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะคะ
ต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณชูวิตตีแสกหน้านะคะ
พูดถึงเรื่องของนาตรีอาบอบนวดเอาไว้ด้วยเล็กน้อยนะคะ
ต้องบอกเลยว่าจำเลยในคดีค้ามนุษย์นาตรีอาบอบนวดเขายอมรับสารภาพแล้วค่ะ
แล้วก็มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของนาตรีอาบอบนวด
ปรากฏว่ามันไปเชื่อมโยงกับอาบอบนวดอีกแห่งหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันเลย
เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีการตรวจสอบจะมีการยึดทรัพย์เพิ่มหรือเปล่านะคะ
หลังจากเมื่อวานค่ะสารอาญาได้นัดสืบพยานฝ่ายโจทย์
ในคดีค้ามนุษย์นาตรีอาบอบนวด
ซึ่งมีชุดจับกลุ่มก็คือมูลนิธิเอ็นเวเดอร์
และชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
ทนายฝ่ายจำเลยขอให้ศาลเลื่อนสืบพยานโจทย์ออกไป
เนื่องจากว่าต้องการอธิบายข้อกฎหมายต่างให้จำเลย

เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจว่าจะสู้คดีต่อ
หรือจะสารภาพซึ่งล่าสุดจำเลยทั้งห้าคน
รับสารภาพต่อสารแล้วทั้งห้าคนนี้ค่ะรายชื่ออยู่หน้าจอ
รับสารภาพต่อสารแล้วนะคะว่าทำผิดจริง
ไม่ว่าจะเป็นเชียร์แขกเป็นธุระจัดหาหญิงบริการ
แล้วก็สารภาพด้วยว่าหญิงบริการที่ถูกคัดแยก
เป็นเหยื่อค้ามนุษย์นั้นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจริงๆ
สารนัดฟังคำพิพากษา สิบเก้า เมษายนนี้ค่ะ
สำหรับหญิงบริการที่พบในวันที่ เจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้า
ก็คือวันจับกลุ่มทั้ง๑๒๐คนนั้นแยกแบบนี้นะคะ
เป็นเหยื่อค้ามนุษย์ สิบห้า คนมีทั้งคนไทยและชาวต่างด้าว
ถูกหลอกมาค้าประเวณีและมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
โดยยืนยันจากผลตรวจวิทยาศาสตร์รวมทั้งเอกสารประจำตัวด้วยค่ะ
ซึ่งก็คือมีหลักฐานนะคะ
ที่แสดงให้เห็นว่านี่แหละค่ะหลักฐานนี้
หญิงบริการชาวไทยคนนี้ค่ะในวันจับกลุ่มเธออายุสิบหกเท่านั้นเองคุณผู้ชม
แล้วก็ยืนยันชัดเจนว่ามีการค้ามนุษย์ในนาตรีอาบอบนวด
ส่วนหญิงบริการคนอื่นที่ไม่เข้าข่ายค้ามนุษย์
ก็ถูกดำเนินคดีนะคะฐานลักลอบค้าประเวณี
และผลักดันกลับสู่ประเทศต้นทางต่อไป
ปปงเขาตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยค่ะ
แล้วก็มีการสั่งยึดทรัพย์แล้ว ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินเพิ่มเติมปรากฏว่า
เงินที่นักท่องเที่ยวจ่ายตอนไปเที่ยวที่นาตารีอาบอบนวด

หลักฐานการจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตปรากฏว่าสั่งจ่ายให้บริษัทเดียวกัน
ก็เลยเชื่อว่าเจ้าของเดียวกันแน่
ก็คือโกลักษณ์ที่ตอนนี้ยังหลบหนีอยู่
แล้วก็ต้องจับตามองว่าจะมีการตรวจสอบอาบอบนวดอีกแห่งที่อยู่ใกล้กัน
เพื่อยึดทรัพย์เพิ่มเติมด้วยหรือเปล่า
ผู้ต้องหาในคดีนี้มีทั้งหมดสิบสามคน
สารสั่งฟ้องแล้ว ห้า คน
อนุญาตให้ประกันตัวเนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพหนึ่งคน
นอกนั้นยังหลบหนีอยู่ค่ะ